ดูกันต่ออีกหนึ่งเรื่องราวเป็นทั้งความจริงทั้งความเชื่อในเรื่องเดียวกันเลยค่ะ
ความจริงก็คือว่ามีสุนัขเนี่ยออกลูกมามีหกขา
ส่วนความเชื่อคือเขาเชื่อว่าจะนำโชคลาภมาให้คุณผู้ชม
แต่น่าเสียดายคือสุนัขตัวนี้มันตายไปซะแล้วค่ะ

เจ้าของก็นำมาวางไว้บนผ้าขาวแล้วก็เอาแป้งมาโรยเอาไว้
หลังจากที่มันคลอดออกมาแล้วก็ผิดปกติคือ
มีขาหน้าสองขาขาหลังมีสี่ขารวมแล้วเป็นหกขา
ใครเคยเห็นหมาหกขาล่ะก็ไม่มีใช่ไหม
สร้างความประหลาดใจให้กับเจ้าของสุนัขก็เลยอยากจะเก็บเอาไว้
เพราะเชื่อว่านี่แหละนำโชคนำลาบมาให้นะคะ
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่อู่ซ่อมรถเฮียตั้มเรสซิ่ง
ถนนสุขุมวิทย์ตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
โดยนางสาวจิราพรรอดเริงรื่นอายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นเจ้าของสุนัขบอกว่าที่บ้านเนี่ยเก็บเจ้าสุนัขจรจัดมาเลี้ยงหลายตัว
แต่เมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแม่สุนัขตัวหนึ่งชื่อนางเห็ด
เป็นเพศเมียอายุหนึ่งปีพันธุ์ไทยแท้
ส่งเสียงร้องครวนคลางเดินมาหาตัวเองคล้ายว่าแบบจะคลอดลูกแล้ว
ก็เลยพาไปที่หลังอู่ซ่อมรถแล้วก็ช่วยทำคลอดให้
พอลูกสุนัขออกมานางเห็ดเนี่ยเจ้าตัวแม่นี่นะคะก็พยายามกัดสายรุกออก
แต่ว่ากัดไปโดนท้องของลูก มันก็เลยตายไงคะ
สุดท้ายมาพบว่าอ้าวซากสุนัขตัวนี้มีหกขาก็เลยเก็บเอาไว้นะคะ
แต่ว่าพอตกกลางคืนนะคะนางเห็ดก็มีลูกออกมาอีกหนึ่งตัว
เป็นเพศผู้สีขาวถูกแม่นอนทับตาย

ค่ะ เป็นเพศเพราะว่านี่ออกแต่วันที่แปดค่ะ
ตอนประมาณมันจะเจ็บท้องตอนบ่าย๓

ตัวนี้ออกตอนทุ่มหนึ่งอีกตัวหนึ่งออกตอน ประมาณ

เป็นเพศตัวสีดำนี่จะเป็นเพศเพศเมีย
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเพศผู้ค่ะ
เธอก็เลยตั้งชื่อให้ลูกสุนัขหกขาที่ตายไปแล้วว่า

ก็จะนำซากลูกสุนัขตัวนี้ไปสตาร์ฟเอาไว้

แล้วก็จะนำไปให้หลวงพ่อที่วัดตาขันอำเภอบ้านค่าย
ช่วยดูว่าถ้าเก็บซากลูกสุนัขไว้บูชาเนี่ย
กิจการอู่จะดีขึ้นไหม

เป็นเรื่องแปลกน่าจะนำโชคลาภมาให้นะคะ